สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐค่ะสวัสดีค่ะ
เจอเราสองสาวเช่นเคยนะคะ เรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เช้านี้มาเปิดประเด็นกันที่เรื่องราวที่มันยังอีรุงตุงนังคาราคาซังไม่จบไม่สิ้นกันนะคะ
สำหรับเรื่องชอนเคนเอสเธอร์ตัวละครชื่อเนี่ยพูดกันมาจะอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว
เขาบอกว่ามีการมาเปิดใจครั้งแรกของช้อน
หลังจากเกิดเรื่องราวบานปลายใหญ่โตนั่นเอง
คือก่อนหน้านี้ช้อนก็ออกมาพูดกันไปแล้วครั้งนึงแต่ว่าวันนั้นที่พูดไปเนี่ย
มันเป็นวันที่เกิดเหตุณวันแรก
แต่หลังจากที่ดราม่ากันไปยกใหญ่ช้อนยังไม่ได้พูดเลยนะฮะ
อีกสองคนเนี่ยพูดกันไปแล้วทั้งเอสเตอร์ทั้งเคน
ล่าสุดเนี่ยช้อนบอกว่าไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้อีกค่ะ
ขอให้เป็นไปตามที่ผู้จัดการส่วนตัวได้ชี้แจงเอาไว้
โดยนักแสดงหนุ่มมองว่าคนดิวงานเนี่ย
มันแจ้งรายละเอียดไม่ตรงตามตกลงกันไว้นั่นเองค่ะ

แล้วก็เชื่อว่าเอสเตอร์ก็น่าจะเข้าใจเรื่องนี้ดี
พร้อมกับยืนยันด้วยว่าหากว่ามีงานละคร

ที่ต้องทำงานร่วมกันกับเอสเตอร์

ส่วนตัวเราการรับงานอีเวนต์

อาจจะผิดพลาดไปจนทำให้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
เราไม่ได้แบบว่าออกปากว่าไม่ร่วมงานกับ

การโพสต์ไอจีของของคนอื่น

เรามีปัญหาคือเรื่องของการคุยงานที่มันไม่เป็นผู้ใหญ่

คือผมไม่ได้มาแบบตีโพยตีพายอะ
ไม่ชอบอยู่แล้วแหละไม่มีความเห็นด้วยที่กับการแบ่งทีมอะไรอย่างนี้
สุดท้ายแล้วเราเป็นพี่น้องในวงการเดียวกันนะครับ
ไม่ช้าก็เร็วเพราะต้องเจอไม่ว่าจากใครก็แล้วแต่

ติ มันยังเหมือนเดิมไหมความรู้สึกเรา?

ผมก็เรื่อยนะเมียนไม่จุกบ้าง

แต่ก็รู้สึกว่าเขาแค่เข้าใจผิด

ก็เอาล่ะรอดูกันไปต่อไปยาวแล้วกัน
จะมีเจ้าไหนอยากจะจ้างคู่นี้แพ็คคู่อีกไหม

กระแสหลังเนี่ยก็คือให้ไปไทยแทนคุณช้อนเหมือนกันนะ